คุณผู้ชมส่งเมนูอาหารมาให้เราได้เห็นกันในช่วงของเช้านี้
หิวเลย หิวเลยนะคะอ่านไปก็หิวไปพูดถึงอาหารนี่
จะพาไปทานหมูกระทะกันหน่อยก็แล้วกันค่ะปกติเวลาเราไปทานบุฟเฟ่หมูกระทะนี่
แล้วก็จะเห็นวิธีของคนที่เขานำอาหารมาแล้วเขาทานไม่หมด
ก็หาวิธีที่จะไปทิ้งในรูปแบบต่างแต่อันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะ
คือทานไม่หมดแล้วพยายามจะนำเอากลับบ้าน
มีคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้ด้วยค่ะ
ไข่กี่ลูกคะน่ะใส่กระเป๋าไปไหน
โอ้ใส่ไปหลายฟองผักเผือกก็ใส่เข้าไป

ดูสิยัดใส่กระเป๋าเลย
เป็นการลำเลียงไข่ไก่ลงใส่กระเป๋าทีละใบทีละใบนะคะ
ตามมาด้วยผักก่อนจะคุยกับเพื่อนตามปกติหันซ้ายหันขวา
แต่มีคนถ่ายคลิปไว้ได้นะคะสำหรับคลิปนี้
คนถ่ายคลิปนี้ก็เพื่อนโต๊ะเดียวกันไหม เออ

พร้อมกับระบุข้อความว่าบุฟเฟ่กินไม่หมดก็ห่อกลับบ้านสิครับ
พิกัดร้านไม่รู้คลิปมาจาก ติ๊กต๊อกเดียว
ก็แก้ตัวว่าทำเล่นไม่ได้เอากลับจริง
คือประเด็นกินไม่หมดในร้านบุฟเฟ่เนี่ยนะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีเคสทั้งใส่ขยะบ้าง
เอาไปหมกใส่เตาไฟบ้างแอบใส่จานบ้าง
คือทำทุกวิถีทางตบตาทางร้าน

ใช่ เอามาเยอะเกินไปทานไม่หมดก็ถูกปรับ ถ้าทานไม่หมด
เออจริงก็เอามาพอดีนะ

เน็ตเขาก็เอามาพูดกันกว้างขวาง
ว่าไม่ควรจะเอาเป็นแบบอย่างกินไม่หมด
ก็แค่เอาไว้ที่ร้านเอากลับบ้านไม่ได้
คือมันเป็นข้อหารักทรัพย์ด้วยนะคะแบบนี้ นะครับ
ทำไม่หมดก็ยอมรับกับร้านเขาซะ

แต่ถ้าไปคราวหลังก็แก้ที่ต้นเหตุไง

อาจจะไปครั้งแรกก็แบบว่าประมาณท้องไม่ถูก

คือไข่ไก่เนี่ยเกือบสิบลูกด้วยนะ เยอะนะฮะ